ที่จังหวัดเชียงใหม่มีป้าคนหนึ่ง
คือไปจ่ายค่าไฟแล้วเคาน์เตอร์ในการจ่ายค่าไฟ
เขาก็มีเจลแอลกอฮอล์เป็นขวดตั้งอยู่

ป้าคนนี้ก็ล้างมือล้างไม้เสร็จแล้วทำไงต่อครับคุณ
เอาเอียงวางเอียงลงเหรอคะ?

แล้วก็เดี๋ยวสักครู่จะเห็นว่ารวบไปด้วย
รวบขวดเจลแอลกอฮอล์ไปพร้อมกับเอกสารแล้วก็
พัสดุต่างที่เธอนำมาเนี่ยเนียนไปเลย

เจลแอลกอฮอลมันก็หาซื้อแบบไม่ได้ง่ายไง
เออนะครับและหน่วยงานเขาพยายามที่จะจัดหามาบริการประชาชนทุกคน
เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อคนในสังคมทุกคน
แต่ทีนี้แหละครับคุณป้าคนนี้ออกไป
โลกโซเชียลแห่แชร์ประนามมันเยอะเลยนะฮะ
นี่เป็นคลิปภาพวงจรปิดที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเชียงใหม่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในช่วงประมาณเที่ยงสี่สิบห้านาที
นี่ครับในคลิปก็จะเห็นพฤติกรรมของมนุษย์ป้าคนนี้
ที่คว้าขวดเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะฮะ
แล้วก็แน่นอนว่าหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไป
ผู้คนส่วนใหญ่ตำหนิการกระทำที่ไม่เหมาะสม
บอกว่าโอ้โหไม่รับผิดชอบต่อสังคม
คุณเคยจำได้ไหมที่ผู้ชายคนหนึ่งก็มีพฤติกรรมแบบนี้
แล้วคราวนี้ใช่ไหมมนุษย์ป้ามาทำแบบนี้อี
มีการเผยแพร่ในโลกโซเชียล